ก็จะมีคนเอาของมาขายใช่ไหมคุณ
ขายขนมบ้างลูกอมบ้าง

ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะน้องหนูก็จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่
ทำมาหากินนะสร้างอาชีพเสริมในช่วงวันหยุดเอ่ย
หรือว่าจะเป็นช่วงหลังเลิกเรียนอะไรแบบนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียในการขายของของหนูน้อยคนนี้

ใครเห็นแล้วก็อยากจะต้องอุดหนุนกันนะไปดูกัน
นี่น้องเขาขายอะไร

ดีไม่บอกขายมอเตอร์ไซค์

ใช่ถั่วใหญ่แต่ไม่ได้ขายถั่วบนหมวก

น้องเขาขายถั่วต้มเนี่ยที่หาบอยู่แบบนี้นะคะ
น้องคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงพรปวีนินทองแดง

ใช้เวลาว่างมาช่วยที่บ้านขายถั่วต้ม
เอาสิ่งประดิษฐ์ที่มันมีรูปร่างถั่วต้มแบบนี้คุณผู้ชม
มาติดที่หมวกที่สวมใส่อยู่นะคะ
แล้วก็ใส่สร้อยคอเป็นเม็ดถั่วต้มเต็มไปหมดเลย
เดินขายถั่วไปทั่วตลาดเลย
ก็คือสร้างความตื่นตาตื่นใจแปลกตา

ให้ใครที่ไปเที่ยวไปเดินเห็นน้องเนี่ยก็

ก็ถือว่าวิธีนี้เป็นความคิดสร้างสรรค
เป็นการออกแบบของคุณแม่ของน้องหนิงเขานะคะ
ทำขึ้นมาเองเพื่ออยากจะสร้างจุดเด่นความแปลก
ในการขายสินค้าค่ะ
สำหรับถั่วต้มที่น้องหนิงนำมาขายเนี่ย
ก็จะต้องเป็นถั่วอย่างดีด้วยนะคะ
ต้มจนได้ที่และที่สำคัญคือ
เขาจะขายแบบขายหมดทุกวัน
ทำมาในปริมาณที่ให้ขายหมดทุกวัน
เพราะว่าจะไม่มีถั่วเก่าค้างคืนเลย

หนิงเขาบอกเขากลัวลูกค้าไม่กล้าซื้อครั้งต่อไปไงคุณ

แล้วจะต้องใช้วัตถุดิบที่มันมีคุณภาพ
นะไม่แบบว่าโกงลูกค้าถูกไหม

เป็นเด็กซื่อสัตว์ขยันแล้วก็อดทนด้วยนะคะ
ถุงถั่วเนี่ยที่น้องหนิงหาบมาเนี่ยเขาจะขายถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวมีรายได้เสริม
เป็นทุนการศึกษาเล็กน้อยของตัวเองนะคะ
เพราะว่าสนุกตัวเองชอบค้าขาย
ส่วนใหญ่ก็จะขายวันเสาร์อาทิตย์ช่วงปิดเทอมนี่แหละค่ะ
ยังไงเราสามคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องหนิงด้วยนะคะ
เด็กคือน่ารักมากเลยคุณช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว
ช่วยคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดี
ให้กับสังคมด้วย
หวัดนครปฐมใช่ไหม ใช่ค่ะอยู่ที่นครปฐมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวหรือว่าผ่านไปแถวนั้นอะเห็นหมวกสวยๆของน้องหนิงแบบเนี้ยถามให้หน่อย ซื้อจากไหน ว่า ให้ ไม่ใช่ให้ซื้อจากไหนอะไรยังไงถามบอกว่าถ้าเจอแบบ
นี้แล้วเนี่ยควรจะต้องไปอุดหนุนเขา ถามว่าซื้อ จากไหนลูกเก่งจังเลยน่ารักจังเลยแล้วก็อ้าวซื้อถั่วต้ม หน่อย ใช่ คุยกับน้องหน่อยสิเออ ใช่ไหม อา อ๋อต้องทักทายกัน ก่อน อืม ๆๆ อืมโอ้ เด็ก แปดขวบแค่นั้นเองนะ อย่างนี้ถึงจะ ดี
อุดหนุนน้องหน่อยน้องเขาทำมาหากินอย่างขยันอดทน
ใช่เนี่ยเป็นเด็กตัวเล็ก บาทเองดิฉันชอบทานนะถั่วต้ม

ใช่ทานคนเดียวถุงนึงอะ
อย่างนี้นั่งดูรายการตลอดข่าวไปนะ
กินนี่ใช่เลยปากจะต้องปากจะต้องเบี้ยวนิดนึง เพราะว่าแงะเปลือกถั่ว
ตอนนี้ฟันบินหมดแล้ว
อุดหนุนกันนะคะถ้าไปเจอน้องค่ะ ครับ